เขามีความฝันอยู่ในใจเหมือนกันมีศิลปินไอดอลอยู่ในใจเขาคนหนึ่ง

คุณคือความฝันร้ายของเด็กนั่งรถ

อยากลืมคนทั้งอำเภอ มามันกับเธอนะรู้ไหม
รำคาญก็บอกกันเด้อสิบ่เสอไปทักเจ้าอีก

คนโคราชเขาจะร้องเพลงเพราะอย่างนี้ล่ะคุณ ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สุด

เข้าสู่การแข่งขันในยกที่สอง
ระหว่างทีมสามซ่าบางกอกจากกรุงเทพมหานคร
ที่มาสู้เพื่อมูลนิธิบ้านพระพร
ซึ่งดูแลเด็กๆที่พ่อแม่อยู่ในเรือนจำ

กับทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญาจากจังหวัดนครสวรรค์
ที่มาสู้เพื่อหาทุนอาหารกลางวันให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนวิชาวดีจังหวัดนครสวรรค์

มังกรจิ๋วเจ้าพระยา สู้ไม่ถอยค่ะ
วานนี้น้องพรีมเด็กสายประกวดผู้เจนเวที
คว้าคะแนนจากกรรมการมาต่อยอดให้ทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยาไปอีกยี่สิบเจ็ดคะแนน
คู่ต่อสู้คนต่อไปจากทีมสามซ่าบางกอก
จะใช้กลยุทธ์ใดมาพลิกสถานการณ์ให้มีคะแนนนำได้บ้าง
ต้องมาติดตามกันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ร้องได้ยกกำลังซ่าในยกที่สองกันต่อเลย
ครึ่งแรกผ่านไปแล้วน้องพีมได้ยี่สิบเจ็ดคะแนนถือว่าไม่น้อยเลยนะครับ
ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งทีมครับสามซ่าบางกอก
ผมไม่รู้ว่าน้องจะแก้เกมกันอย่างไรจะส่งใครขึ้นมาผมก็ไม่รู้
หรืออาจจะส่งน้องอัปเดตที่พี่หอยคิดถึงขึ้นมา
ก็อาจจะเป็นไปได้ คนอื่นบ้างเถอะครับ
ไม่เป็นไรเห็นเจนนี่เจนนี่ก็อยากจะเจอน้องอัปเดต

นี่บังเขาหมด เลย พี่แซ คไม่อยู่

พี่หอยคิดถึงอัปเดตมากเลยนะพี่หอยบอก

มาแล้วครับ แซก มาแล้ว

ม

เออ อย่าเพิ่ง

เด็กเหรอครับน่ะ

เฮ้ มา

สวัสดีค่ะปิง

เห็นบอกว่าปิ๊งปิ๊ง

เหรอ ไปฝึกทำกีต้าที่มู ใช่ค่ะ

ครับ เวลา ที่จะยิ้มมันช่างสดใส โลกที่ไม่กลายเป็นสีชมพูสีชมพู

วันนี้ปิงปิงก็ทราบมาว่าที่บ้านพระพรเนี่ยนะคะ
มีศูนย์ส่งเสริมการทำกีตาร์ handmade นะคะ
หรือทำมาจากมือเรานั่นเองนะคะ

ถ้างั้นไปคุยกับพี่เบิ้มกันเลยค่ะ
นี่นะคะคือพี่เบิ้มที่เป็นคนทำกีตาร์ handmade นะคะ

ตัวหนึ่งนี่ทำประมาณกี่วันหรือกี่เดือนนะคะ ตัว
หนึ่งก็จะประมาณสองเดือนกว่าๆถึงสามเดือน
อันนี้ก็คือสิ่งที่โมสำหรับดัดไม้กีตาร์ให้มันเข้าทรง อ๋อ

นี่คือดัดไม้ข้างเข้าทรงมันโม กีตาร์เห็นไหม เรากำลัง อื ม
เราก็จะได้ประมาณนี้นี่คือครึ่งหนึ่ง ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการทำกีตาร์ อ๋อ
เป็นตัวเหมือนเอ่อให้เสียงออกมา
มันก็จะให้เสียงที่กังวานหลาย
นี่ก็คือเสียงที่พุ่งออกมาเหมือนดอกลำโพง

ลูกค้าต้องการที่จะสลักชื่อตรงนี้
มากเขาบอกเขารักพี่เจนนี่มากให้กำลังใจน้องหน่อย
สิลูก ก็สู้ๆนะคะ วันนี้เรามีโอกาสเต็มที่แล้วเรามาถึง
จุดนี้ได้หนูว่าก็พิเศษมากกว่าคนหลาย ๆ คนและเพราะ
ฉะนั้นฝึกเล่นกีต้าร้องเพลง

นักร้องอีกคนนึงในวงการมาอีกแล้ว

ครับ
เอาหรอ
ลองมันมวลครับ
กีตาร์คลัสเสร็จมากแล้ว
เชิญเลยครับ
เห็นบอกว่าเรียนจนขนาดว่า

ได้เหรียญทองมาจากการประกวด

เก่งมาก ภูมิใจไหมลูกตอนนั้น
ปิ๊งจริงแล้วรางวัลที่ได้เนี่ยยังไม่หมดใช่ไหมลูก

ก็ถ้าเป็นเรื่องร้องเพลงหนูก็มีถ้วยพระราชทานค่ะ

ค่ะ ก็เป็นปีที่แล้วครับวันพ่อ ประกวดนานหรือยังเนี่ยอันเนี้ย
ก็ได้รางวัลมาเหรอลูกเหรอรางวัลอะไรลูก ชนะเลิศค่ะ
แล้วก็ถ้วยพระราชทาน อืม น่ารัก แม่ครับจริงแล้วเห็น
แววน้องตั้งแต่กี่ขวบครับ น้องปิ๊งปิ๊งชอบร้องเพลงตั้งแต่
ประมาณสามขวบค่ะ ประมาณสามขวบ ใช่ค่ะ คือแบบเข้าโรงเรียนปุ๊บ สามขวบ
พูดเก่งก็ร้องเพลงได้เลย เขาหัวไวทางด้านดนตรีอะค่ะ
แล้วเขาก็ชอบเราก็เลยส่งเสริม แม่บอกว่าเขาเรียนกีต้าเนี่ย
ตอนที่เข้าไปประกวดเนี่ยเรียนได้กี่ปีนะครับ เรียนได้ปีเดียวค่ะ
เขาก็เอาขึ้นเวทีประกวดได้เลย แล้วก็ได้เหรียญทองมาเลยนี่นะ
ใช่ค่ะแต่มันเป็นการประกวดร้องเพลงบวกเล่นกีต้าด้วยอะค่ะ
ก็คือเขาก็จะได้เรื่องร้องอยู่แล้ว
แล้วเขาก็มาเสริมตัวกีต้าเข้าไป เป็นประกวดอะคูสติกอะค่ะ ครับ
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับขอบคุณ มาก คือ ขอบคุณค่ะขอบคุณ ค่ะ
นี้ดีเนอะคือไม่ปิดทางแล้วก็พยายามดูว่า
คือกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากห้องเด็กซ่าขอบคุณมากครับ
ปิ๊ง มาถึงเราแล้วลูก
ปิ๊งปิ๊งจะมาสู้ในเพลงช้าหรือเพลงเร็ว

ก็เป็นคนที่มีความสามารถมากเลยค่ะ

ถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมากๆเลยค่ะ
ค่ะยิ่งถ้าเห็นตอนน้องซ้อมนะคะ
หนูเนี่ยเผลอเคลิ้มตามไปเลยค่ะ

น้องปิ๊งปิ๊งเด็กน้อยมาก
ความสามารถแห่งทีมสามซ่าบางกอก
จะใช้เพลงรำคาญก็บอกกันเด้อ
ออกมาสู้ความสามารถของเธอ
กวาดคะแนนจากกรรมการไปได้เท่าไหร่

ร้องได้ยกกำลังซ่าช่วงหน้าครับ

จะใช้เพลงรำคาญก็บอกกันเด้อ
ซึ่งเป็นเพลงสำเนียงอีสาน
น้องปิ๊งปิ๊งจะทำได้ดีแค่ไหน
มาเอาใจช่วยกันครับ
หนูอยู่ทีมสามซ่าบางกอก

ที่หนูไปมูลนิธิบ้านพระพรนะคะ
หนูก็เคยไปร้องเพลงให้เพื่อนๆทุกคนฟังนะคะ
เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการได้ฟังหนูร้องเพลงมากเลยค่ะ

ก็เป็นมูลนิธิที่ดีมากเลยค่ะ
ที่คอยส่งเสียเพื่อนๆให้เรียนจบปริญญาตรีค่ะ
และหนูก็ต้องขอบคุณมูลนิธิบ้านพระพร

มาฟังน้องปิ๊งปิ๊งจากบทเพลง
รำคาญก็บอกกันเด้อ ที่น้องทักหาอยากให้อายหูว่าน้องคิดฮอดอายหลายมันเป็นความสุข
ใจของผู้สาวบ้านๆคนนี้
ทักไปทั้งเฟซทั้งไลน์
ก็ย้อนว่าน้องอยากเว้านำอ้ายคนดี
แต่ก็ยังบ่มีท่าที
ว่าอายสิตอบกลับมา
เขาบ่สนใจ

เบิ่งแชตสีฟ้าก็ได้เด้อ
แม่นว่าน้องวาง
แค่อยากสิเว้ากับเธอ
ถ้าตอบแชทอ้ายอยู่เด้อ
ฮู้บ่รำคาญก็บอกกันเด้อ
สิบ่เสอไปทักเจ้าอีก
ฮู้อยู่ว่าบ่มีสิทธิ์

พักแล้วล่ะ
หงุดหงิดก็บอกกันดู
วย หนหวยก็บอกกันมา
สิบ่ทักไปหา
คันเจ้าบ่อยากเว้านำ
เพื่อให้เจ้าสบายใจ
ฉัน
ก็หันมาเบิ่งแชตสีฟ้า ก็ได้เด้อ
บ่แม่นว่าน้องว่างแค่อยากสิเว้ากับเธอ
ถ้าตอบแชทอ้ายอยู่เด้อฮู้บ่รำคาญก็บอกกันเด้อ
สิบ่สะเออไปทักเจ้าอีก ฮู้อยู่ว่าบ่มีสิทธิ์
มันผิดตั้งแต่พักแล้วล่ะ
หงุดหงิดก็บอกกันด้วยหนหวยก็บอกกันมา
สิบ่ทักไปหา คันเจ้าบ่อยากเว้านำ
โอ้ย

กันเด้อ สิบ่สะเออไปทักเจ้าอีก ฮู้อยู่ว่าบ่มีสิทธิ์
มันผิดตั้งแต่พักแล้วล่ะ
หงุดหงิดก็บอกกันด้วยหนหวยก็บอกกันมา
สิบ่ทักไปหา คันเจ้าบ่อยากเว้านำ
พอร้องเพลงนี้ดูโตเป็นสาวขึ้นมาเลยเนาะหูแบบตอนแรกอะเป็นห่วงในเรื่องคีย์อย่างเดียวเลย
เพราะว่าเป็นเพลงของผู้ชายกลัวไม่ถูกเสียงกับน้องแต่ไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยเก่งมากเลยลูก
ขอบคุณค่ะ เอาละเดี๋ยวเราต้องมาฟังคำคอมเมนต์จากคณะกรรมการทั้งสามท่านก่อนนะฮะ
เจนนี่เลยลูกเป็นไงบ้าง ชื่นชมค่ะเก่งมากมากอ่า
หนูรู้สึกว่าน้องเลือกเพลงที่เข้ากับน้องเองเหมือนหนูในเวลาหนูจะเลือกโชว์เพลงอะไรสักอย่าง
จะไม่เลือกเพลงยากเพราะว่าความผิดพลาดมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าเพลงแบบสไตล์นี้
ไตล์นี้คือเมื่อกี้ฟังคือหาข้อผิดพลาดไม่มีเลยเพราะว่าฟังแล้วลื่นเสียงน้อง
ก็ใสเหมาะกับเพลงมาก บ่แม่นว่าน้องว่าง แค่อยากสิเว้ากับเธอ ถ้าตอบแชทอายอยู่เด้อฮู้บ่ เมื่อกี้แอบลุ้นเรื่องคีย์เหมือนกันค่ะ เก่งมากๆ เป็นเพลงผู้ชายแต่ว่าน้องทำออกมาเหมือน
เป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งได้เลย สู้ๆนะคะ ขอบคุณน้องเจนนี่ครับ พี่หอยและ

คือจริงผมว่ามีผลเหมือนกันกับการที่เขาเล่นกีต้า
ทำให้หูของเขาการเอื้อนอะไรมันมันถูกต้องไปหมดเลยอะ
แค่อยากสิเว้ากับเธอ
ถ้าตอบแชทอ้ายอยู่เด้อ
ฮู้บ่ รำคาญก็บอกกันเด้อ
มันดูฟังแล้วสบายแล้วก็ผมคิดว่าเพลงเพลงนี้
คือคือถ้าคุณคุณลำเพลินได้ยินนะ
ผมว่าน่าจะเอาน้องไปร้องเป็นเพลงแก้เพลงนี้นะ

คนโคราชเขาจะร้องเพลงเพราะอย่างนี้แหละคุณ
โคราชก็บ้านเดียวกับหนูนครศรีธรรมราชใช่ไหมลูก

เป็นการได้เปรียบของคนที่เป็นดนตรี
มีทั้งที่เรียกว่ามีทั้งศาสตร์มีทั้งศิลป์เลยลูกนะคะ

มันทำให้ร้องเพลงเนี่ยคีย์ไม่มีเพี้ยน
แล้วจังหวะสัดส่วนการล้อเล่นกับจังหวะ

หา ถ้าตอบแชทอ้ายอยู่เด้อฮู้บ่
เรื่องการร้องป้าสุไม่มีอะไรคอมเมนต์
แต่อยากจะชื่นชมคุณพ่อคุณแม่นะคะ
จริงแล้วยุคนี้สมัยนี้โอกาสเปิดกว้างมาก
แต่ว่าก็ขึ้นอยู่ที่ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ด้วยเช่นเดียวกัน
ในอนาคตมั่นใจได้เลยว่าเด็กคนนี้คือศิลปิน
อีกอย่างหนึ่งที่ป้าสุอยากชื่นชมปิ๊งปิ๊งมาก
คือการพูดลูกตั้งแต่ตอนแนะนำครั้งแรกเลยนะ
เด็กคนนี้พูดชัดถ้อยชัดคำและพูดเพราะอัคระ

แล้วมันก็ส่งผลในการร้องเพลง
ไม่จำเป็นนะลูกร้องเพลงสไตล์ไหนร้องให้ชัดไว้
นะลูกนะภาษาไทย สวยเลยยังไงก็เพราะได้นะลูกเก่งมากค่ะ

ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ
มีคำแนะนำดีนะลูกนะเก็บเอาไว้นะลูก
เมื่อมีคอมเมนต์แล้วก็ต้องมีการให้คะแนนเกิดขึ้นครับ
แต่ก่อนที่คณะกรรมการจะให้คะแนนกับน้องปิ๊งปิ๊งนะครับ
ขอเชิญเด็กซ่าทั้งสองทีมบนเวทีซ่าเลยครับ
ก่อนที่คณะกรรมการจะให้คะแนนเด็ก
ผมอยากจะให้ฟังจากปากพี่เลี้ยงก่อนครับ

แล้วคุณอยากให้กำลังใจอะไรกับน้องเชิญครับคุณแซคครับ

ก็คือทำให้คนดูมีความสุขนะครับผม
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะครับผม

วันนี้น้องทั้งสองคนเอาหัวใจพี่แซคไปเลยครับ
และที่น่าภาคภูมิใจนั่นก็คือน้องทั้งสองทีมนะครับ
ทั้งสองคนนี้ทำเพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
อย่างที่บอกครับว่าน้องพีมจากทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญา
มีคะแนนจากคณะกรรมการอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดคะแนน
ถ้าวันนี้คณะกรรมการมอบคะแนนให้กับน้องปิ๊งปิ๊ง
คะแนนนั่นหมายถึงสองทีมจะเสมอกัน
แต่ถ้าน้องปิงปิ๊งได้มากกว่า
วันนี้ทีมที่ชนะก็จะต้องเป็นสามซ่าบางกอก

คณะกรรมการจะให้คะแนนน้องปิ๊งปิ๊ง

ให้น้องปิ๊งปิ๊งกี่คะแนนครับ

แล้วพูดเพราะอัคระทุกอย่างชัดเจน
มากลูกแล้วมันก็ส่งผลในการร้องเพลง รำคาญก็บอกกันเด้อสิบ่สะเออไปทักเจอ
ก ฮู้อยู่ว่าบ่มีสิทธิ์ มันผิดตั้งแต่พักแล้วล่ะ คณะกรรมการจะให้คะแนนน้องปิ๊งปิ๊ง

ให้น้องปิ๊งปิ๊งกี่คะแนนครับ
ให้น้องปิงปิ๊ง
กี่คะแนนครับ
และวันนี้นะครับในยกที่สองของเรานะฮะ
ทีมสามซ่าบางกอกได้ไปสามสิบคะแนน
มังกรจิ๋วเจ้าพญาได้ไปยี่สิบเจ็ดคะแนน
เพราะฉะนั้นทีมสามซ่าบางกอก
จากกรุงเทพมหานครได้รับทุนน้ำใจ
เพื่อบ้านเกิด ห้าพัน บาท

แล้วก็เด็กทั้งสองคนนะครับ

ได้ในร้องได้ยกกำลังซ่าในยกที่สอง
ก็น้องปิงปิงก็เก่งมากๆเลยนะคะ
ทั้งร้องเพลงเก่งเล่นกีตาร์ก็เก่งอีกด้วย

พี่พิมก็ร้องเพลงเก่งมาก
เพลงหัวใจถวายวัดร้องยากมาก

บนเวทีซ่าเราอาจจะแข่งขันกันนะครับ
แต่หลังเวทีครับเราคือเพื่อนกัน
เชียบ
น้องปิ๊งปิ๊งกวาดคะแนนสามสิบคะแนนเต็ม
ให้กับทีมสามซ่าบางกอก
ทำให้สถานการณ์พลิกกลับมา

จึงได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดในยกนี้ไปครอง
จบลงแล้วกับการแข่งขันในยกที่สอง
ตอนนี้เด็กมีคะแนนสูสีกันมาก
ห่างกันเพียงสองคะแนนเท่านั้น
ในยกหน้าทีมไหนจะใช้เพลงอะไรมาสู้
และเด็กจะมาโชว์ความสามารถอะไรกันอีก
ต้องติดตามความสนุกน่ารักของเด็กเสียงดีมีน้ำใจได้
ในร้องได้ยกกำลังซ่า ลูกชิ้นหมูไหมคะลูกชิ้นหมู
ดิ้งดิ้งดิ้งดิ้งนะคะ ลูกชิ้นหมู
ลูกชิ้นหมู เด้ง อื้อหืออร่อยจริงๆเลย
ผมไม่ซื้อลูกชิ้นแล้วผมอยากซื้อคนนี้เนี่ย
สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอบารมี
พ่อปู่ฤษีผู้มี
วิชา